ห้าธันวามหาสดุดี
พระราชดำรัสโคมสัจจา
ส่องมันคาสว่างคามมวามวิถี
ทั่วสากลยนต์พระเกียรติพระจักรี
สดุดีมหาราชแห่งชาติไทย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ

คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

จากนั้นไปลงยุคกับภาพเก่าสุดอินดี้

ปิดท้ายด้วยสาวสวยเซ็กซี่ในคอลัมน์มาลัยไทยรัฐของสาวบีมาติกา
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับพี่แท่งกันเลย

รายการภาพลงยุคมาแล้วครับ
พบกับผมครับศักดิ์สิทธิแท่งทองเจ้าเดิมนะฮะ

เห็นหน้าผมแบบนี้นะฮะแน่นอนเลยนะครับ
เรื่องราวเก่าๆที่คุณคิดถึงกำลังจะย้อนกลับมาครับท่านผู้ชมครับ
ในยุคนี้นะครับถ้าจะพูดถึงวงดนตรีดังมีมากมายหลายวงเลยนะครับ
และแต่ละวงนะครับก็มีฝีไม้ลายมือมากมายเหลือเกินนะครับ
แต่ถ้าจะพูดถึงวงดนตรีเด็กในประเทศไทยมีไม่กี่วงเลยนะครับ
หนึ่งในนั้นนะฮะที่ผมจำได้คือวงนกแหลกครับ
ผมก็เกิดไม่ทันนะครับผมก็เด็กเหมือนกัน
แต่มีอีกวงฮะท่านผู้ชมถ้าผมให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพ
ท่านผู้ชมต้องร้องอ๋อแน่นอนวงนี้ครับ
ผมเชื่อเลยครับท่านผู้ชมเห็นภาพนี้แล้วคงจำกันได้แล้วก็ร้องอ๋อกันอย่างแน่นอนนะครับ
ใครคิดถึงพวกเขากันบ้างครับยกมือหน่อยแล้ว

ก็เรียกว่าเป็นคนรุ่นใกล้เคียงกับรุ่นเดียวกันนี่แหละ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเทรนด์ใหม่ของในยุคนั้นก็คือ
ผู้หญิงมาเล่นกีต้าเล่นกลองเล่นแบบ

เออวงนี้แปลกแถมเพลงก็เพราะด้วยนะครับ
ผมจำได้หลายเพลงมีเพลงผีหลอกด้วย

เพลงนี้ขึ้นมาจำได้จนทุกวันนี้ว่า
จะกลัวผีจะเปิดเพลงจะเป็นเพลงผีหลอกอีกอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีเพลงดังหลายเพลงที่ติดหูจนทุกวันนี้ครับ

แล้วก็จะดูเขาทางทีวีครับสมัยก่อนเป็นขาวดำอะ

คือเปรียบเสมือนแรงบันดาลใจ

กว่าจะรัก เท่าวันนี้
ก็จะมีคนมาเข้าใจต้อง

หลากหลายความทรงจำค่อยผุดขึ้นมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ
แต่ถ้าถามนายหลงยุค
นึกถึงกลุ่มวงดนตรีของเด็กตัวน้อย
ลีลาน่ารักมาพร้อมกับกีต้าปลอม
หรือกีต้าไม้นั่นเอง

เบื่อหน่ายตัวเองไงต้องห่วง

ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นละคร

นี่ก็คือรายการพบนเน็กนะคะ
หรือสโมสรผึ้งน้อย

ยุคเริ่มแรกมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คนครับ
คือน้องอ้อเกษณีชุมชัย
น้องโบสุริพรปุญญมาโนธ
น้องหนึ่งสุคนธาวงสงวน
น้องเอวนิดาวิมลวัฒนาพันธ์
และน้องต่อสำริดสนเพชร
และสมาชิกมีเพิ่มในช่วงหลังก็คือ
น้องติ๊กสุธีราโรธสันติ
และน้องอุ้มพระพงศ์ปฐุมมานันครับ
นี่นี่ดูลีลาการดีดกีต้าปลอมสักก่อน

ถึงประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง

ที่ยังอยู่ในใจเรากันบ้างดีกว่าครับ

อัลบั้มชุดแรกชื่อว่ารถไฟมีปีกครับ
อัลบั้มชุดที่สองในชื่อชุดคิดไม่ออก

ต่อเนื่องมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้า

เรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากล่ะครับ
น้อยยังคุณตนอย่ามัวช้านะอย่ามัวช้านะอย่ามัวช้านะอย่ามัวช้านะ
เราจะพึ่งตน
มีเพลงดังอย่างเพลงนี่แหละเพื่อนและเพลงกว่าจะรักนั่นเองครับ

มาเข้าใจต้องใช้เวลา
ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ออกอัลบั้มชุดแวบเดียว
มีเพลงที่เกี่ยวกับความรักมากขึ้นตามวัยครับ
อย่างเช่นเพลงแอบเจ็บนั่นเอง
เพราะเธอที่ใจ ร้ายอีกหยดน้ำตา ก็รินไหล
เจ็บคนเดียว
อบโกรธคนเดียวทนข่มใจ
นายลงยุคเชื่อว่าใครที่เคยเป็นเด็กมาก่อน

เป็นยังไงล่ะครับพี่แท่งทันทุกเพลงใช่ไหมล่ะ
เจ็บปวดเพียงใด ปลอบใจตัวเองด้วยน้ำตา

แม่แล้วชอบเอาความจริงมาแซวอยู่เรื่อย
กีต้าไม้นะฮะเล่นกันอย่างนี้เด็ก
เริ่มโตนะฮะก็เริ่มแยกย้ายกันนะฮะไปตามเส้นทางของตัวเองนะครับ
จนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เราได้มีโอกาสนะครับ
เริ่มกลับมาทำเพลงมีผลงานเพลงออกมานะครับ
นั่นก็คือนะฮะน้องเอ๋นะครับน้องอ้อและน้องโบนะครับนะฮะ
กลับมารวมกันอีกนะครับมีผลงานเพลงภายใต้วงชื่อว่าโอ้โหกับคุณหนุ่ยนันทการนั่นเอง
แขกรับเชิญของผมนะฮะช่วงหน้านะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ในช่วงภาพเก่าคนดังนะครับผมการันตีฝีมือฝีไม้นะครับ

และที่สำคัญนะครับภาพเก่าของเขานะฮะเพียบเลยครับ
ก่อนพักตอนนี้นะครับผมมีเพลงหลงยุคมาฝากท่านผู้ชม
นั่นคือเพลงกว่าจะรักครับ
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลา
ฉันเข้าใจว่าเพราะ
พบเพื่อนใหม่
ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม
กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจ
ต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร
อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้น
เรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน
ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา
ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ
อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ
ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป
แล้วเราจะมา พบกันใหม่
จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือน เมื่อวาน
กว่าจะรักเท่าวันนี้
กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา
ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร
อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝัน
แต่ความจริงนั้นเรายัง
อยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน